ถูกยิงเสียชีวิตขณะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับภรรยาที่หลัง
ครัวเบื้องต้นเห็นว่าคนร้ายน่าจะมีการมาดูลาด
เราหลายรอบแล้วแล้วก่อนหน้านี้นายกสมาคมกู้ภัย
คนนี้ก็เคยถูกดักยิงกระหน่ำยิงใส่รถกระบะ

แต่ว่าคราวนี้เกิดอะไรขึ้นติดตามจากรายงานค่ะ
ตำรวจสภ.เกาะช้างจังหวัดเชียงราย
เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลศรีเมืองชุมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

พบศพนายสังวุฒิคำมงคลอายุ หกสิบ ปี
ตำแหน่งนายกสมาคมกู้ภัยปิยมิตรแม่สายร่วมใจ
สภาพศพสวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นสีเทา
ถูกยิงบริเวณต้นคอซ้ายทะลุหูขวา
นอนจมกองเลือดอยู่ข้างโต๊ะกินข้าว
และยังพบหัวกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ข้างศพ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งกินข้าวกับภรรยา
อยู่ที่โต๊ะอาหารในห้องครัวหลังบ้าน
โดยนายสังวุฒินั่งหันหลังไปทางหน้าต่าง

และกำลังเดินไปล้างมือก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พอหันกลับมาพบนายสังวุฒินอนจมกองเลือดข้างโต๊ะกินข้าว
จึงเรียกลูกชายออกมาช่วยแต่ก็ไม่ทันการ
เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
สันนิษฐานว่าคนร้ายซุ่มยิงบริเวณต้นไม้ข้างบ้าน
และยืนห่างจากบานหน้าต่างประมาณหนึ่งเมตร

ยิงใส่นายสังวุฒิขณะนั่งกินข้าวจนเสียชีวิต
ขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงให้เบาะแสกับตำรวจว่า
ช่วงเช้าวันเกิดเหตุมีชายสองคน
นำกรงนกมาล่อนกไว้ที่ต้นไม้
ใกล้กับหน้าต่างที่นายสังวุฒิถูกยิง
แต่หลังเกิดเหตุปรากฏว่ากรงนกได้หายไปแล้ว
คนร้ายน่าจะมาดูลาดเหล่าไว้ล่วงหน้า
นอกจากนี้เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้า

ขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงใส่รถกระบะสามนัด

ก่อนจะมาถูกยิงครั้งนี้จนเสียชีวิต

เกี่ยวกับผลประโยชน์ธุรกิจสีเทาฝั่งเพื่อนบ้าน
รวมถึงธุรกิจนายหน้าค้าที่ดินที่ผู้ตายทำอยู่
แม้ตำรวจจะตั้งข้อสงสัยไว้หลายปม
แต่นางแสงล่าคำมงคลภรรยาของผู้ตายกลับยืนยันว่า
ปัญหาเรื่องธุรกิจสีเทาไม่มีจริง
เพราะถ้าทำจริงฐานะทางบ้านคงร่ำรวยมากกว่านี้
ส่วนเรื่องที่สามีถูกลอบสังหารเมื่อสามปีก่อน
เธอเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากเรื่องไหน
เธอพยายามถามสามีแต่กลับไม่ยอมตอบ
ทั้งนี้เชื่อว่าสามีน่าจะรู้เรื่องดี
แต่กลับไม่ยอมบอกคนในครอบครัว
เช่นเดียวกับนายอัครเดชศรีคำ

ยังมีเป้าหมายและภารกิจในการช่วยเหลือคน
ภายในสมาคมกู้ภัยไม่มีทางเป็นไปได้
เพราะทุกคนรักและนับถือผู้ตายมาก
ขณะที่เหตุการณ์ถูกรอบยิงเมื่อสามปีที่แล้ว

แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไร
มาได้อู้เรื่องเล่าเรื่องเล่าเนี่ยจะแก้มไปค้นมาชอบอู้อยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ก็ บ้านหลังนี้จน ไม่อี้มากกว่าเพราะผมเขาเป็นด้านสาธารณกุศลเองครับ
ก็เดี๋ยวไปดูบ้านหลังนั้นเนอะเป็นนี้

หวังว่าจะสามารถจับคนร้ายภายในเร็ววันนี้
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน